ปัจจุบันมีคนไปท่องเที่ยวกันที่อินเดียกันมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิประเทศที่หลากหลาย
มีหลายแห่งที่เปรียบเสมือนดินแดนลับแหล่รอการค้นพบ

และเคยเป็นดินแดนต้องห้ามนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปได้แล้ว
ทำให้ตอนนี้วิถีชีวิตชาวบ้านที่นั่นเริ่มเปลี่ยนไปจากนักท่องเที่ยว
ที่ได้เข้าไปชมความงามและความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ
รวมไปถึงวิถีพุทธแบบทิเบตกันมากขึ้น
แม้ว่าคนท้องถิ่นจะยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
แต่ก็ไม่อยากให้มีมากจนเกินไป
จนไปทำลายธรรมชาติและวิถีดั้งเดิมที่เคยมีมาครับ

ซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงที่แห้งแรงในรัฐหิมาจัลประเทศของอินเดีย
โดยชาวบ้านที่นี่ต่างดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย
ด้วยการแบ่งปันผืนดินร่วมกัน

และละจากความโลภและอบายมุขทั้งปวง
แต่การใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกล
และอยู่สูงกว่า สี่พัน เมตรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เชอริงลาโม ชาวไร่วัย สามสิบสอง ปีจากหมู่บ้านโคมิก
ซึ่งตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่า สี่พันห้าร้อย เมตรได้เล่าว่า
การใช้ชีวิตที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นสิ่งที่ยากลำบากมาก
เพราะที่ระดับความสูงนี้ พวกเขาสามารถปลูกถั่วและข้าวสาลีได้เท่านั้น
และบางครั้งที่อุณหภูมิลดต่ำลงมาก
พืชเหล่านี้ก็จะแข็งตาย
ชาวบ้านในหุบเขาสปีติต่างมีแหล่งรายได้หลักมาจากการเลี้ยงแกะและแพ้
และการเพาะปลูกพืชบางชนิด อย่างเช่นถั่วดำ ถั่วเขียว และข้าวบาเล่
แต่ตอนนี้หลายสิ่งได้เปลี่ยนไปมาก
หลังจากที่รัฐบาลอินเดียได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวอินเดียและชาวต่างชาติ
สามารถเดินทางมายังหุบเขาสปีติได้ตั้งแต่เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ซึ่งส่งผลให้การค้าและการท่องเที่ยวที่นี่เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก
จากข้อมูลล่าสุดของทางการอินเดีย
ในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนฤดูการท่องเที่ยวจะสิ้นสุดลง
มีนักท่องเที่ยวถึง แปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน เดินทางมายังหุบเขาสปิติ
ซึ่งเพิ่มจากปีที่แล้วที่มีนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบหก คน
ชาวบ้านกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนที่อาศัยอยู่ในหุบเขาสปีติ

แต่พวกเขาอาศัยอยู่ในรัฐฮิมาจลประเทศมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคน
โดยชาวบ้านที่นี่ก็ต่างยินดีให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการดื่มดำอย่างเรียบง่าย
กับความงดงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติและการต้อนรับที่อบอุ่นด้วยชาร้อนๆ
และขนมปังจากข้าวบาเล่ที่อบเสร็จใหม่
อย่างไรก็ตามการท่องเที่ยวได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมาก
จากแต่ก่อนที่ชาวบ้านจะใช้ขี้วัวและโครนทาปิดประตูแทนการลงกลอนเพื่อป้องกันคนแปลกหน้า
แต่ตอนนี้พวกเขาได้หันมาติดกลอนประตูแทนที่เป็นเช่นนี้
ก็เพราะนักท่องเที่ยวมักจะรู้สึกว่าวิธีการแบบดั้งเดิมของชาวบ้านนั้นไม่ปลอดภัย
นอกจากนี้วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวบ้านก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก
จากเดิมที่ผู้คนที่นี่จะสวมใส่เครื่องแต่งกายที่ทอจากขนแกะ และรองเท้าที่ทำจากหนังจามรี
แต่ตอนนี้ผู้คนกลับนิยมแต่งกายแบบร่วมสมัยแทน
ที่หมู่บ้านเดมุนซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หุบเขา
หมู่บ้านแห่งนี้มีประชากรเพียง สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น
แต่ชาวบ้านที่นี่ได้เริ่มใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย
และชาวบ้านกว่าครึ่งของหมู่บ้านยังได้ย้ายไปอาศัยร่วมกับเพื่อนบ้าน
เพื่อที่จะนำบ้านดินของตนไปให้นักท่องเที่ยวเช่า
และจะผลัดกันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยเงินที่ได้รับ
พวกเขาจะนำมารวมกันและพอถึงสิ้นปี
ก็จะแจกจ่ายให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวบางส่วนเริ่มจะกังวล
ก็คือการที่มีเงินจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามายังหมู่บ้าน
อาจจะทำให้เกิดการแข่งขัน ความโลภ และการทำลายสิ่งแวดล้อม
เขาได้เล่าว่าชาวบ้านที่นี่รู้ดีว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อวัฒนธรรมของพวกเขา
ชาวบ้านที่นี่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาที่ลาดัก
ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมเยือนเป็นจำนวนมาก จนชาวบ้านที่นั่นไม่อยากนำน้ำดื่มมาต้อนรับ
วัฒนธรรมของชาวหุบเขาสปิติก็เช่นกัน เวลาที่มีผู้คนสัญจรผ่านมา
ชาวบ้านก็มักจะนำอาหารมามอบให้ แต่หากมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลั่งไหลกันเข้ามา
ชาวบ้านก็อาจจะเปลี่ยนไปและหันมาทำทุกอย่างเพื่อเงินแทน
ซึ่งนายทินลีก็ได้เล่าว่า ชาวบ้านที่นี่จะไม่ยอมให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น
และจะไม่ยอมให้ประเพณีต้องสูญหาย แม้ว่าชาวบ้านในหุบเขาสปิติจะมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่
ในการปกป้องธรรมเนียมและประเพณีที่มีมา แต่บททดสอบยังคงรอคอยพวกเขาอยู่ในวันข้างหน้า
เพราะความโดดเดี่ยวที่งดงามของหุบเขาสปิติแห่งนี้ยังคงดึงดูดผู้คนจำนวนมาก
ให้แวะเวียนมาเยี่ยมชม สลิสายุตนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน